มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านจากปัญหาน้ำท่วมหน่อยนะครับ
ตอนนี้หลายจังหวัดยังคงเผชิญกับภาวะน้ำท่วม
โดยเฉพาะที่จันทบุรีอำเภอมะขามค่ะคุณผู้ชม
น้ำซัดเข้าไปในบ้านประชาชนนะ
แล้วมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะไปกู้เงินมา สองแสนห้าหมื่น บาท
จะเอาเงินจำนวนนี้ไปลงทุนทำสวน
จันทบุรีส่วนเยอะปรากฏว่าน้ำซัดหายไปกับตาเลยค่ะ
กลายเป็นภาพนี้ร้องไห้นะคะ
น่าเห็นใจมากค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือสภาพบ้านเรือนของคุณสุภาพรมีค้าวอายุหกสิบสองปีนะคะ
เห็นไหมสภาพคือเสียหายทั้งหลังเลย
ไอ้ไอ้ที่โบ๋เนี่ยคือเพิ่งโบ๋จากน้ำป่าใช่ไหม โอ้โห ใช่ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือการเกษตร
น้ำพัดหายไปหมดเลยนะคะแล้วดูกำแพงบ้านเมื่อสักครู่สิ
นี่มัน อุปกรณ์ทำมาหากินทั้งนั้นเลย โบเลยอะ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญมันน่าปวดใจ
ถึงขั้นว่าคุณสุภาพรหลั่งน้ำตาเลยนะคะ
เงินสดอย่างที่บอกไป สองแสนห้าหมื่น บาทเพิ่งกู้มา
จะเอาเงินจำนวนนี้ ไปลงทุนทำสวน น้ำซัดหายไปในพริบตาเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณสุภาพรบอกว่าคือในพื้นที่เนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ
สักพักหนึ่งน้ำป่าเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้เลยนะพี่เบิร์ตนะ
จู่มันไหลลงมาจากเนินเขาหลังบ้านนะคะ
ตอนแรกคุณสุภาพรบอกว่าเก็บรถซาเล้งแล้วนะ

จู่ไอ้มวลน้ำป่ามันไหล
ลงมาแบบปุ๊บเดียวเลยค่ะกลางบ้าน
กำแพงทะลุเลยค่ะหายไปเลย มันต้องแรงแค่ไหนเออคำถามคือต้องแรงแค่ไหน มันต้องแรง
กำแพงอิดบล็อกเนี่ยมันถึงทะลุเข้าไปอย่างนั้นได้
ใช่โอ้โหเมื่อสักครู่บอกว่าสองแสนห้ากู้มา
จะลงทุนทำสวนใช่ไหมหายไปอีกหมื่นห้าค่ะ ยังมีอีกเหรอ?
เงินสดหมื่นห้าอยู่ในกระเป๋าสะพายก็หายไปลอยไปกับมวลน้ำทั้งหมดเลยนะคะ
รู้ไหมคะคำพูดนี้ไม่อยากให้ออกจากปากใครทั้งสิ้นเลย
แต่คุณสุภาพรบอกว่าฉันสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

หลัดอำเภอมะขามคุณรพัฒน์กิจการค่ะ

ลือก่อนนะอะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยแล้วค่ะ
ไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
ถูกน้ำป่าพัดเสียหายรวมสามหลังนะคะ
พื้นที่การเกษตรไม่ต้องพูดถึงเสียหายเลยนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ด้วยตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
มีการจัดหาที่พักชั่วคราวระหว่างมีการซ่อมแซมบ้าน
ให้กับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมก่อนนะคะ
ที่สำคัญฝากเตือนประชาชนในพื้นที่
ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด

ครับทีนี้ยังไม่หมดค่ะถนนถนนถนนหนทางถูกน้ำซัด
โอ้โหนี่ถนนหรือคลองปุ้ยเอาดี
ถนนพี่เมื่อก่อนมันเคยเป็นถนนแต่ตอนนี้มันอาจจะดูเผิน

นี่ค่ะน้ำป่ามันไหลท่วมถนนสายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสะแก้ว
ช่วงบ้านหินลาด รอยต่ออำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ

นี่ดูกระบะสิฮะกระบะยังผ่านไปไม่ได้เลย
นี่มันไหลย้อนกลับมาหรือเขาถอยหลังรถเล็กไม่ต้องพูดถึง
ถอยหลังค่ะเห็นไหมเกียร์ถอยนะไฟถอยนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ฝนเทกระหน่ำลงมาเหมือนกันนะคะ
แล้วตกนานหลายชั่วโมงติดต่อกันด้วยค่ะทำให้ถนนเกือบทุกสายในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
แล้วก็เทศบาลตะมนต์อีสานน้ำท่วมสูงประมาณครึ่งเมตร
ครึ่งเมตรอะค่ะ เรียบร้อย ค่ะ เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อย
โอ้โหดูคลื่นสิคะ โอ้โห รถเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
ต้องต้องหยุดอย่างเดียวเลยนะคะต้องจอดอย่างเดียวเลยค่ะ
อะ ทีนี้บ้านเรือนประชาชนก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะคะนี่นี่
คุณตำรวจต้องช่วยกันเข็นแบบนี้ค่ะ ครับ
น่าจะเครื่องดับไหมพี่เบิร์ตแบบเนี้ย เรียบร้อยฮะ
น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าน้ำท่วมขังใน พื้นที่ หนักที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมานะคะเข้าถ้อยเสีย เรียบร้อย
เนื่องจากว่าฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงประกอบกับว่ามีขยะเนี่ย
ปัญหาขยะนี่นี่ไงนี่ไงดูสิคะไปอุดตันท่อระบายน้ำ
ทำให้ระบายน้ำเนี่ยไอ้ระบบระบายน้ำมันไหลได้ช้าไง
มือใครทิ้งอะก็มือพวกเรานี่แหละ
ก็นี่ไงน้ำท่วม สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยนนี่แหละค่ะ
บายช้าอย่าไปโทษใครโทษเรานี่แหละใครทิ้งเนี่ย
พวกเราทิ้ง ไอ้ขยะเนี่ยไปอุดตันรู้ไหมคะ
ต้องใช้เวลาในการระบายน้ำกว่าหนึ่งชั่วโมงอะ
สถานการณ์น้ำจึงกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะแต่ว่าในพื้นที่รุ่มต่ำยังคงท่วมอยู่นะ
นะฮะปิดท้ายไปดูสะแก้วหน่อยสะแก้วนี่ก็ไม่แผ่วเลยเหมือนกันนะฮะ
ฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศเนี่ย
น้ำท่วมขังหลายจุดเลยนะคะเพราะอะไร
น้ำท่วมขังมันไม่สามารถที่จะระบายลงสู่คลองคันได้ทันไง ครับ
กลายเป็นว่าน้ำเอ่อท่วมภายในตลาดแล้วก็
ถนนสายหลักนี่ก็ครึ่งเมตรเหมือนกันนะคะ
พ่อค้าแม่ขายต้องขับรถยนต์รถจักรยานยนต์
ลุยน้ำเข้าไปเก็บสินค้าอย่างทุลักทุเลจำได้ไหม
โรงเกลือวันก่อนเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยน้ำป่ามาเนี่ย

สินค้าต้องเอามาขายเลหลังค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้ก็คือเร่งระบายน้ำแล้วก็
ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นก่อนนะคะ

โอ้นี่อันนี้สถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ล่าสุดค่ะตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศสะแก้วค่ะ
โอ้โหไม่รู้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกลับสู่ภาวะปกติเลยนะครับ
เรื่องของสภาพอากาศทำไมต้องพูดคำว่าติดตามอย่างใกล้ชิด
อย่างพายุเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
มันรู้ล่วงหน้าไม่นาน
คืออย่างน้อยต้องมีสิบวันถึงจะรู้ว่ามันก่อตัว
แล้วก็ต้องดูมาเรื่อยว่ามันจะเลี้ยวซ้ายมันจะเลี้ยวขวา
ฉะนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะ
ใกล้ตัวมากเลยเราอยู่ทุกวันเนี่ยรอบตัวเราคืออากาศ
ถูกไหมคะสภาพอากาศทั้งนั้นแหละ ใช่ครับ เมื่อสักครู่